คุณผู้ชมค่ะมาเช็คดวงชะตาราศีกันหน่อยมาเลยค่ะ
แม่หมอไก่จะบอกนะคะราศีไหนดวงกำลังจะขึ้นค่ะ
หลังจากที่ดาวพระรหัสนะคะย้ายแล้วก็ดาวเสาร์ก็ย้ายด้วย

ช่วงนี้เนี่ยเรียกว่าจะมีดาวใหญ่นะคะ
ดาวใหญ่ย้ายราศีนะในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
แล้วก็วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะคะ
ก็จะเป็นดาวเสาแล้วก็ดาวพระราชสบดี
เรียกว่าเป็นดาวที่นานทีจะมีการย้ายราศีสักที
อย่างดาวพฤหัสบดีดาวเสาร์แล้วก็ราหูเนี่ย

ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยมีการย้ายราศี
ก็จะส่งผลดีนะกับบางราศี
ราศีแรกที่ดวงดีมากเลยก็คือชาวราศีธนูนะคะ
สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยเรียกว่ากระดุมพระทับดวงชะตา
หมายความว่าชาวราศีธนูเนี่ยโอ้โหหมุนเงินคล่อง
ที่ผ่านมาอาจจะเคยติดติดขัดขัดเนี่ยก็จะดีมากขึ้นนะ
อีกราศีหนึ่งที่ดวงดีชาวราศีกรกฎเนี่ย
ช่วงที่ผ่านมาบางทีเขาอาจจะโดนการแกล้ง
โดนใส่ร้ายใส่ความหลังจากนี้ไปเนี่ย
คือดวงเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นอุปสรรคปัญหาก็จะเริ่มน้อยลง
คนที่คิดร้ายเนี่ยถามว่ามีไหมก็ยังมีอยู่นะคะ
แต่ว่าเขาก็จะอยู่ส่วนเขาเราอยู่ส่วนเรา

คุณพลอยราศีไหนโชคดีมีราศีคุณบ้างไหม?
ส่วนราศีที่หมอไก่ฝากให้ระมัดระวังการใช้
ชีวิตในช่วงนี้เป็นพิเศษนั่นก็คือคือ

และดาวเสาร์เนี่ยย้ายแบบเต็มๆเลยค่ะ

ชาวราศีมังกรเนี่ยหลังจากที่ดาวย้ายนะคะ

เป็นคนที่จริงจังกับเรื่องของการงาน
อาจจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ
ขอแนะนำว่าให้ชาวราศีมังกรนะคะ
หนึ่งเวลาใช้ชีวิตเนี่ยต้องมีสติก่อนนะคะ

เกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลงศพ
บริจาคผ้าดิบจะช่วยได้ค่ะ